สำหรับพ่อรองเขามูลคดีค่ะ
เพิ่งจะผ่านวันเกิดท่านมา เจ็ดสิบสอง ปีพอดิบพอดีเลยนะคะ

เพราะว่าวันนั้นมาออกเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ
ก็เลยเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ที่ผ่านมาก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็หลานสาว
ใจเนี่ยยังรอแล้วก็หวังให้ภรรยาสุดที่รักแม่ทุม

คุณหมอเนี่ยก็มีให้ทำใจอยู่บ้าง
เพราะว่าแม่ทุมอยู่ในระยะสุดท้ายแล้ว
ซึ่งระหว่างที่อัปเดตอาการไปนะคะ
พ่อรองเนี่ยก็มีการน้ำตาซึมเสียงสั่น
จะร้องไห้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ

แต่ระยะหลังมาเนี่ยหกเจ็ดปีเนี่ยพ่อไม่เคยจัดเลย
เพราะว่าเรามาคิดดูว่าขณะที่เมียเราเนี่ยคุณปฐุมวดีเนี่ย
กำลังนอนล่อแร่ล่อแร่อยู่โรงพยาบาล
แล้วสามีจะมาจัดงานมีความสุขมันไม่เข้าท่า
เพราะตอนนี้ยิ่งหมอบอกกับเราว่าเขาระยะสุดท้ายแล้วเรายิ่งแป้วหนัก
ก็จับมือแม่ แม่จำได้ไหมที่เราเคยพูดกันว่า
พ่อคือร่างกาย แม่คือหัวใจ
ถ้าหัวใจหยุดเต้นพ่อก็ไม่รู้ว่าร่างกายพ่อจะเป็นยังไง
ทุกคนมาห่วงพ่อหมดพ่อบอกไม่เป็นไร
พ่อไหวพ่อแข็งแรงพ่อสู้ได้
แต่ว่าให้ทำใจนะเพราะทำไม่ได้หรอก นะคะคนรักกันจริงๆนะคะรักกันเนี่ยมาห้าสิบกว่าปีแล้วคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เจ็ดปีนะคะที่แม่ทุมเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลนอนที่โรงพยาบาลถือว่าทั้งสองคนเนี่ยต่อสู้กันด้วยกันมาเยอะทีเดียวเลยค่ะ ใช่ค่ะก็ขอส่งกำลังใจให้กับพ่อรองอีกทางหนึ่ง